ยังอยู่ที่เรื่องของพระครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเกิดขึ้นที่ภาคเหนือตำรวจสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
รวบตัวพระวัดดังที่เชียงใหม่
คือท่านมีพฤติกรรมก็คือท่านเอาธนบัตรดอลลาร์แต่ปลอมครับ
ไปเดินขายตามร้านแรกเป็นเงินไทยนะฮะ
จนมีเจ้าของร้านได้รับความเสียหายไปเยอะทีเดียว
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
จับกลุ่มตัวนายสมพรนาราอุดมศรีหรือว่าพระสมพรท่านอายุสี่สิบห้าปี
สังกัดวัดดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แล้วก็มีของกลางเป็นธนบัตรต่างประเทศเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐปลอม
มูลค่าฉบับละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ฉบับ
ธนบัตรต่างประเทศสกุลเงินจาร์ดของเมียนมานะฮะ
มูลค่าฉบับละ ห้าพัน จาร์ดจำนวนเจ็ดฉบับ
แล้วก็ฉบับละ หนึ่งหมื่น จาร์ดอีก สี่ ฉบับครับ
เอามาให้คือนำตัวท่านมานะครับมาให้เจ้าคณะตำบลเนี่ยศึกแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหา
มีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งธนบัตรรัฐบาลต่างประเทศได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอม
คุณผู้ชมครับการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับชุดสืบสวนภาคห้าได้รับแจ้งบอกว่า
มีกลุ่มบุคคลตระเวนขายธนบัตรเงินตราต่างประเทศ
โดยใช้ยานพานะเป็นรถยนต์นะครับยี่ห้อเชฟโรเลตแคปติว่าสีเทานะครับ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนซึ่งจะมีพระเนี่ยนั่งมาด้วย
แล้วพระก็จะเป็นคนนำเงินสกุลดอลลาร์ปลอมเนี่ยเดินแลกเงินไทยคุณวรพร
แลกเดินแลกตามร้านต่างนะฮะ
แสดงตัวขอตรวจค้นแล้วก็พบธนบัตรปลอมจำนวนมากในย่าม
ผู้ต้องหารับว่าเงินปลอมมาจากคนรู้จักในพื้นที่
อำเภอแม่สายนะครับโดยคิดอัตราเงินดอลลาร์ปลอมในราคาถูก
แล้วก็จะนำมาเดินสายแลกตามร้านค้าต่างเพื่อแลกเป็นเงินไทย
ทำมาแล้วหลายครั้งครับตำรวจจะสืบสวนขยายผลหา
แก๊งค้าดอลลาร์ปลอมนี้มาดำเนินคดีให้ได้ครับ
เพราะพระเป็นคนลงไปใช่ไหมคะมีคนขับรถอีกนะคะ
แล้วไหนจะเป็นคนขายแบงค์ปลอมอีกนะคะก็ต้องรอติดตามการขยายผลค่ะ